เอาล่ะคุณผู้ชมครับใครอยากเป็นเศรษฐี

พอบอกว่าใครอยากเป็นเศรษฐีทุกคนอยากเป็นเศรษฐีหมด
อยากเป็นเหรอคุณอยากเป็นเศรษฐีหรือยาจก
ผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนเดินสายกลาง
เป็นคนธรรมดาอย่างนี้พอแล้วไม่อยากเป็นเศรษฐี
เพราะบางทีเป็นเศรษฐีจากโชคลาภมันเป็นทุกขลาบ

บางคนถูกรางวัลลอตเตอรี่นะ เมียขอเลิก
เลิกกันเลยก็มี จ้างหย่าก็มี
ใช่เนี่ยอย่างคนนี้นะครับ
เสียปานอดีตรอปภที่เคยถูกรางวัลสามสิบล้าน
รวยชั่วข้ามคืนอันนี้เข้ามาให้กำลังใจนะ
คนนี้เขามาให้กำลังใจอีกคนหนึ่งที่เคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายเขาอะ
หรือว่าเสียปานอายุสี่สิบสองปีอดีตรอปภไง
เจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวมห้าใบงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ได้เงินรางวัลไปเท่าไหร่สามสิบล้าน ออกมาให้กำลังใจนายพิทักษ์สามารถกุลชาวจังหวัดอุดรธานีที่ถูกเมียทิ้ง และจ้างหย่าด้วย เออ
หลังจากเมียถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินรางวัลไปสิบสองล้าน คือเสี่ยปานเห็นแล้วบอกแหม่ มันเหมือนกับเคสตัวเองเลย
คล้ายกันลักษณะมันคล้ายกันล่ะ อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวทั้งหมดแต่มันคล้ายกันเขาก็เลยออกมาให้กำลังใจ
โดยเสียปานบอกว่า พี่เจ็บมาเยอะเจอมาเยอะกับเรื่องราวไอ้ทุกขลาภเนี่ยจากการถูกลอตเตอรี่ก้อนโต
สิ่งที่ต้องมีก็คือมีสติครับและยังไงนะขอให้อยู่เพื่อลูกแล้วสู้กันต่อไป
ในเมื่อเขาไม่รักเราแล้วก็ปล่อยเขาไปไปตามทางที่เขาต้องการ
ส่วนชีวิตคนเรานั้นมันก็แค่นี้แหละครับต้องรู้จักปล่อยวางไปลองฟังเสียง

ผมก็อยากให้กำลังใจใจแกว่ามันคือสัจธรรมของชีวิตนะครับ
คนเราเกิดมา โลภโกรธโกรธหลง มันมีมีด้วยกันทุกคน
เมื่อเขาไม่รักเราแล้วก็ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขา
รักคือคือการให้แล้วก็อภัยแค่นั้นแหละครับความรัก
ก็ขอให้แกใช้ชีวิตที่เหลือให้มันคุ้มเพื่อลูก
อย่าไปสนใจเลย เรื่องของเรื่องเรื่อง
นั้นน่ะ ยอมรับความจริงแล้วก็ทำใจซะเหมือนเหมือนผมอยู่ทุกวันนี้
ผมก็ทำใจผมอยู่ได้ ถึงแม้จะไม่มีใครผมอยู่ตัวคนเดียว
ผมก็อยู่ได้เพื่อลูก อืมนะความรักคือการให้ครับ ค่ะ
ผมเนี่ยให้ประจำ ให้ ทุนการศึกษาให้รถให้บ้านค่ะ ให้ความ รัก
สุดท้ายเสียเป็นแสนแสนเขาไม่ได้กลับ
อันนี้โดนจ้างยาด้วย

อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอน้องหาญจังหวัดอุดรธานี

เรื่องของเงินรางวัลจนกระทั่งมีการฟ้องร้องต่อสารสุดท้ายจบลงด้วยดีนะ
เขาว่าแบบนั้นตอนนี้เงินรางวัลก็มีพอเหลือเก็บไว้บ้าง
เพราะเงินส่วนใหญ่ผันไปเป็นสินทรัพย์และที่ดินส่วนรถหรูที่เคยซื้อไว้ก็ขายหมดแล้ว
ตอนนี้เหลือแต่รถกระบะคันเก่าเอาไว้ใช้งานแล้วก็ไว้รับลูกชายไปเที่ยวเท่านั้น
ตอนนี้งานที่ทำหลักก็คือรับจ้างไถนารับจ้างเกี่ยวข้าว
เขาบอกแค่นี้ก็พอแล้ว รายได้แค่นี้ก็สบายใจอยู่ได้แล้วล่ะครับ อืม
เสียปานย้ำว่ายังหลังจากที่ถูกรางวัลเนี่ยก็พบเรื่องราวที่มันทุกข์ใจหลายเรื่อง
แต่ก็ต้องใช้ธรรมะแล้วก็สติเข้าข่ม ใจตัวเอง นะครับ โอ้ อันนี้ ดี

เหล้าก็ไม่ดื่มแล้วก็บุหรี่ก็ไม่สูบ
ผู้หญิงพอเลยเลิกยุ่งกับผู้หญิงแล้ว

หวังเงินหวังทรัพย์สมบัติเลิกซะนะ
หมายถึงบอกเสียปานน่ะเหรอ ค่ะ ค่ะ

อะไรมันไม่ดีเลิกซะนะอบายมุกนะคะ
ปานบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นโรคมะเร็งด้วย
ใช้ธรรมะรักษาแล้วก็หายจนเป็นปกติตอนนี้